คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องการเมืองกันหน่อยนะคะ
วันนี้กกตได้ออกมาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งสามร้อยสี่สิบเก้าคนนะคะ
ขาดอยู่หนึ่งคนค่ะก็คือเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่
เพราะว่ากรกตสั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่นะคะ
แสวงบุญมีรองเลขาธิการกรกตค่ะ
บอกว่ากรกตประกาศรับรองผลเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตแล้วสามร้อยสี่สิบเก้าคนนะคะ
อย่างที่บอกว่าเว้นเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็คือหลังจากนี้เนี่ยผู้ที่ได้รับการประกาศรายชื่อ
ให้ไปรับหนังสือรับรองตั้งแต่วันนี้
ไม่เว้นวันหยุดราชการที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะคะ
นักข่าวก็เลยถามว่าประกาศรับรองผลสอสอแบบแบ่งเขตเลือกตั้งไปแล้วแบบนี้สามร้อยสี่สิบเก้าคนเนี่ย
แต่ยังมีคำร้องมีเรื่องร้องเรียนการกระทำความผิดเกี่ยวกับการเลือกตั้ง
ค้างการพิจารณาอยู่ตั้งหลายเรื่อง
ทำไมกรกตถึงประกาศไปก่อนเหมือนกับว่าประกาศก่อนสอยทีหลังหรือเปล่า
กรกตก็เลยบอกว่าคำร้องต่างเนี่ยค่ะคือต้องให้เวลาให้โอกาสคนที่ถูกร้องเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาก่อน
ถ้าผิดจริงก็ค่อยส่งสารพิจารณาซึ่งก็เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดว่ามีระยะเวลาในการพิจารณาถึงหนึ่งปีนะคะ
ส่วนสสแบบบัญชีรายชื่อกกตก็ยืนยันว่าจะประกาศรับรองผลภายในเก้าพฤษภาคมแต่ว่าต้องรอฟังการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญด้วย
เรื่องของประเด็นสูตรการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อค่ะว่าสารท่านจะมีการพิจารณาออกมาเป็นไปในทางลบหรือว่าไม่เป็นไปตามที่กกตกำหนดหรือเปล่า
กกตบอกว่าถ้ามันออกมาลบจริงๆเนี่ยกกตก็มีการเตรียมพร้อมรับมือเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ
ทางการบริหารสำนักงานได้เตรียมไว้ทุกอย่างแล้วครับ ในทางการบริหารคือยังไงครับขยายความได้ไหมครับ ก็ผมพูดได้แค่นี้ก็เราก็ต้องต้องเตรียมรับสถานการณ์ไว้ว่าถ้าเกิดคำท่านพิพากษามาแบบไหนก็ต้องเตรียมไว้นะครับ แสดงว่ามีวิธีการคำนวณที่ต่าง ไม่ใช่วิธีการคำนวณอาจจะเป็นเรื่องของวิธีทางการบริหารสำหรับสำนักงาน
ทีนี้ค่ะหลังจากประกาศรับรองผลสสไปนะคะก็มีสสมีผู้แทนสสก็ทยอยเดินทางไป
นางสาวจิราพรสินทุไพรสสร้อยเอ็ดเขตห้าพักเพื่อไทยก็ไปเองเลยนะคะ
ตามมาด้วยนายนิยมเวทกามาสสสกลนครเขตสองพักเพื่อไทย
ก็บอกว่ารีบมาค่ะเพราะว่ารอมานานนะคะ
ก็ไปตั้งแต่ไปร้องแต่เมื่อวานนี้มั่นใจว่ากรกตจะรับรองตัวเองในวันนี้แน่นอน
ส่วนก่อนหน้านี้นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามสสลพบุรีเขตสามเพื่อไทยก็ส่งตัวแทนไปรับเช่นเดียวกันนะคะสำหรับหนังสือรับรอง
ครับในบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูลระบุว่าหลังจากที่ประกาศรายชื่อสสอย่างเป็นทางการแล้ว
ต้องประกาศรายชื่อสวออกมาภายในสามวันนะฮะเพราะว่าต้องไปเลือกนายกในสภาด้วยกันนะครับ
สวก็เป็นการคัดสรรโดยหัวหน้าคณะคสชนะครับสองร้อยห้าสิบคน วันนี้ก็เริ่มมีสัญญาณแล้วครับว่า
ใครน่าจะไปเป็นสวบ้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีหัวหน้าคณะคอสช.
เปิดเผยหลังประชุมคอรมอและคอสชที่ประชุมร่วมกันในวันนี้
พลเอกประยุทธ์บอกว่าถือเป็นครั้งสุดท้ายของการประชุมคอรมอเต็มคณะ
เพราะรัฐมนตรีหลายคนต้องลาออกนะฮะซึ่งกระทรวงที่รัฐมนตรีลาออก
มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีรับผิดชอบงานแทน โดยในส่วนของคสชเดิมมีสมาชิกสิบห้าคน
ลาออกไปแล้วก็เหลือสิบเอ็ดคนคอรมอมีสามสิบหกคนลาออกไปก่อนหน้านี้สี่คน
รวมกับครั้งนี้สิบห้าคนเหลือคอลโมสิบเจ็ดคนนะครับที่ลาออกไปในขณะนี้
ก็เพื่อไปรับตำแหน่งสวนะครับแต่ยืนยันว่ารัฐบาลและคอสช.
ยังประชุมและบริหารงานได้ตามปกติ พร้อมกับขอว่าอย่ามองคนที่ลาออกไปเป็นสว
เป็นศัตรูกับใครขอให้มองว่าการทำงานมาตลอดห้าปีเมื่อไปเป็นสว
ก็สามารถดำเนินการต่อไปได้แต่ก็ยอมรับว่าก็ใจหายที่เห็นหายกันไปหลายคน

ว่าตัวเองไม่ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ ไม่ไปเป็นสวจะขอทำหน้าที่ตรงนี้
ท่านคะขอขอประเด็นที่สตงยื่นเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการตั้งคณะกรรมการสรรหาสวค่ะ
รัฐมนตรีหลายคนที่ลาออกก็มีผลวันนี้นะครับแต่ว่าพลอากาศเอกประจินจันตอง
รองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านนี้ฮะ
ท่านบอกว่าการลาออกของตัวเองนั้นที่จะไปเป็นสวจะมีผลวันพรุ่งนี้ครับเพราะว่ายังต้องสะสางงานที่ค้างค้างอยู่อีกนะครับ
ส่วนรายชื่อรัฐมนตรีที่ยื่นใบลาออก สิบห้า คนก็นอกจากท่านพลอากาศเอกประจินจันตองแล้วก็มี
พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะ นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะพลเอกสุรศักดิ์กาญจนรัตน์
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วและนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์
อันนี้ก็เป็นหลายท่านนะฮะที่ยกตัวอย่างชื่อมาก็อาจจะไม่ครบสิบห้าท่าน
เครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายก็ได้ร่วมกันถ่ายภาพหมู่ร่วมกับรัฐมนตรีสิบห้าคน
ที่ลาออกจะไปเป็นสวเนี่ยฮะก็เป็นที่ระลึกกันซะหน่อยเนี่ยฮะ
ทีนี้ทางด้านของสนชค่ะนายพีรศักดิ์พอจิตรองประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชก็ยอมรับว่ามีสมาชิกสนชที่ได้รับคัดเลือกให้ไปดำรงตำแหน่งสวอีกกว่าหกสิบคนนะคะ
เช่นนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสนช
นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยรองประธานสนช.
ก็มีการหารือกันเบื้องต้นว่าจะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งสนช.
จะยื่นต่อเลขาธิการวุฒิสภาพร้อมกัน แปดถึงเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
เพราะสวตามกฎหมายกำหนดว่าก็ต้องเป็นสวอย่างเดียวนะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วต้องไปเคลียร์เรื่องคุณสมบัติส่วนตัวด้วย นะครับ ใช่ค่ะ ค่ะ